ช่วงนี้ต้องบอกว่าอากาศบ้านเราก็คือค่อนข้างร้อนมากเลยนะคะ
มีนักเรียนมหกไปทัศนศึกษาก็คือจากบุรีรำจะไปที่ชนบุรี
ปรากฏว่าออกเดินทางกันไปเนี่ยอยู่ดีอีกวันหนึ่ง
ก็ไปถึงช่วงเช้าอีกวันหนึ่งอะค่ะเพื่อนไปปลุกไม่ตื่น

ก็คือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาไปบอกเพื่อนเขาว่าเขามีอาการแน่นหน้าอก
ขอนอนพักแป๊บหนึ่งทีนี้พอไปถึงที่จุดเที่ยวอะค่ะ
เพื่อนไปปลุกไม่ตื่นก็คุณครูก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจ
เรียกกู้ชีพมาส่งโรงพยาบาลปรากฏเสียชีวิต

คือครอบครัวและญาติเนี่ยค่ะเขาก็มีการเตรียมสถานที่บริเวณบ้าน
เพื่อรอรับศพนะคะก็เป็นน้องอายุสิบแปดปี
นักเรียนชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองบุรีรำ
หลังจากเสียชีวิตบนรถทัวร์เลยค่ะระหว่างไปทัศนศึกษากับครู
แล้วก็นักเรียนของโรงเรียนเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ที่จังหวัดชนบุรีโดยการเสียชีวิตก็สร้างความตกใจให้กับคุณพ่อแม่
แล้วก็ญาติของเขานะคะรวมไปถึงชาวบ้านในหมู่บ้านด้วย
เพราะว่าน้องเขาเป็นคนแข็งแรง อืมแปลกอะ
ผู้เสียชีวิตเขาเปิดเผยบอกว่าออกเดินทางจากจังหวัดบุรีรำเนี่ย
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมด้วยรถบัสสองคัน
ก็มีทั้งนักเรียนแล้วก็คณะครูไปด้วยกันห้าสิบห้าคน
ตัวเพื่อนเขาเนี่ยเขาบอกเขานั่งคันเดียวกับน้องที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะไปถึงชนบุรีเนี่ยเพื่อนบอกว่าขอนอนพักก่อน
ถึงตอนไหนให้เรียกนะตัวเขาเองเขาก็ไม่เอกใจอะไร
กระทั่งเวลาเก้าโมงเช้าวันที่ยี่สิบแปดมีนา
เพื่อนไปปลุกแต่ไม่ตื่นเรียกครูให้มาช่วยกันดู
จากนั้นครูหลายคนก็ช่วยกันปั๊มหัวใจค่ะ
แล้วก็มีการเรียกรถกู้ชีพเพื่อที่จะพาตัวส่งโรงพยาบาล

บอกว่าเขาไปทัศนศึกษาก่อน

ซึ่งผู้เสียชีวิตเขาเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน
เท่าที่ทราบก็คือเขาไม่มีโรคประจำตัวนะคะ

ก่อนหน้านั้นเพื่อนบอกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวก

รับว่าช่วงนั้นอากาศร้อนมาก
แล้วก็แอร์ในรถไม่เย็น

โรคประจำตัวไม่มี ไม่มีเลย มีโรคประจำตัวไหมครับ แล้วแล้วก่อนในนี้ได้
ก่อนที่น้องจะเสียน้องได้คุยมาหามาหาคุณพ่อไหม อืมไม่ได้คุยเลยครับ แค่ไปปกติครับ
เคยไปหลายรอบแล้ว ฮะ เคยไปหลายรอบแล้ว คือไป น่ะ กระทันหันมากอะเนาะ
มันเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย
เราไม่เคยเจออากาศสี่สิบขึ้นอะ จริง จริง
แล้วแบบว่าคิดว่าเราไปอัดอัดอัดอัดอัดกันอยู่อย่างเงี้ย
ฮ่า ก็ เสียใจด้วย จริงๆค่ะ เสียใจด้วย ก็ ขอแสดงความเสียใจก่อน เลยอย่าง แรกนะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา